ผมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศความพร้อม
ในการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติกันหน่อยนะครับ
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลและกองทัพอากาศ
ธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้โอ้ไดโนเสาร์
ไปอยู่ที่นั่นแล้วนะฮะรอให้เด็กได้ไปชมกัน
ส่วนที่กองทัพอากาศก็มีความพร้อมนะครับ
ในการที่จะจัดเตรียมยุทธโปรกรณ์
รวมถึงเครื่องบินให้เด็กได้ตื่นเต้นนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่ฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก กองทัพอากาศ
เริ่มซ้อมการบินผ่านพิธีเปิดวันเด็กแห่งชาติปีนี้

ให้ได้ชมความสวยงามตระกาลตาของสีทงชาติตับ

บินแสดงขีดความสามารถในการต่อสู้ในอากาศยาน

แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบินค้นหาและช่วยชีวิต
ซึ่งทั้งหมดฝึกซ้อมเสมือนจริงทุกอย่างเลยล่ะครับ
โดยพลอากาศโทเฉลิมชัยศรีสายุดรองเสนา
ที่การฐานอากาศในฐานะประธานจัดงานวันเด็กแห่งชาติ

บอกว่ากองทัพอากาศได้ซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่
ทั้งการบินและก็การแสดงภาคพื้นไปบางส่วนแล้วนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
ที่จะต้องมีความปลอดภัยสูงสุด
หลังจากมีบทเรียนครั้งที่ผ่านมา
ความพร้อมของนักบินเครื่องบินและแผนการบิน
พรุ่งนี้เช้านะผมอยู่บ้านผมต้องตื่นแต่เช้า
ไม่ได้พาเด็กไปเที่ยวไหนนะยังไม่มีลูก มีแต่หลาน
แต่ว่าบ้านผมอยู่ใกล้ดอนเมือง

ไปดูที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันบ้างนะครับ
ก็จัดเตรียมสารที่งานวันเด็กแห่งชาติ
หุ่นจำลองไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่าง
มาจัดแสดงทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
บริเวณสนามย่าด้านหน้าตึกสันติมัยตรี

ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณี
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้รับการสนับสนุนจากอุทยานไดโนเสาร์โลก
ภูกุ้มข้าวหรือว่าพิพิธภัณฑ์สิรินทรจังหวัดกรสิน
แล้วก็พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น

เป็นไดโนเสาร์จำลองสายพันธุ์ที่พบในประเทศไทย
ถูกขนย้ายมาตั้งแต่สองวันก่อน
ตามเส้นทางต่างที่เด็กที่อยู่ตามเส้นทาง
จากจังหวัดกาศิลปมาถึงกรุงเทพก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ซึ่งพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีก็จะมีการมอบรางวัล
แล้วก็มีการพูดคุยกับเยาวชนคนเก่ง
ซึ่งทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยนะครับ
รวมถึงจะเปิดโอกาสให้เด็กได้เข้าไป
นั่งที่เก้าอี้นายยกรัฐมนตรีด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูบรรยากาศได้เลย
น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กเขามีความสุขกันมาก

พาลูกหลานไปร่วมกิจกรรมต่าง
อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ